ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมงแล้วนะครับ
ที่จะถึงเวลาปิดที่จะให้ประชาชนเข้าไปกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ก็มีประชาชนหลั่งไหลไปรอคิวต่อแถวกัน
แม้ว่าจะหลอกกันนานนับสิบชั่วโมง

ในตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศในช่วงท้ายแถวนะครับ

ก่อนที่จะปิดให้ถวายบังคมพระบรมศพนั้น

เราจะไปติดตามจากคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ

ในวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายค่ะ
ที่ประชาชนนั้นนะคะจะสามารถเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ก็อยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์นะคะ
เพื่อที่จะรอเข้าไปยังจุดคัดกรอง

มาคอยทำหน้าที่ดูแลประชาชน

แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่นาทีนะคะ
ก็จะครบกำหนดเวลาที่ทางสำนักพระราชวังค่ะ
จะปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคม
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ก็ยังคงเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่อง

เพื่อที่จะเข้าจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ซึ่งตลอดทั้งสองฝั่งข้างทางนะคะ

รวมถึงอาหารให้กับประชาชนที่มารอ
กราบถวายบังคมพระบรมศพด้วย
เช่นเดียวกันกับนายสกุลชะอุ่มผลนะคะ

ที่ได้เดินทางมาจากย่านบางซื่อ
เพื่อที่จะนำขนมและขนมปังมาแจก

ภูมิใจนะคะที่ได้มาทำความดีให้สังคม

ที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
แม้จะรู้สึกว่าไม่อยากให้ถึงวันสุดท้ายนี้ก็ตาม
คือไม่อยากให้ถึงวันนี้ครับผมอยากแบบว่าให้พ่อหลวงอยู่ได้นานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่มันก็มันก็ต้องมีถึงวันนี้จนได้อะไร
ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจที่ได้เกิดได้รอเก้าที่เราได้ทำความดีให้กับสังคม ได้ช่วยเหลือกับพี่น้องชาวไทยที่เขามากราบไหว้
เขาจะได้แบบว่ามีความสุขในการแบบมารอนานที่เขาได้ดื่มน้ำเราได้ได้รับพวกอาหารขนมเราอะไรอย่างนี้ครับ ด้านนายกฤษกรฉันทประทีปเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ที่ทำหน้าที่ดูแลคอยจัดแถวให้กับประชาชนนะคะ

ที่จะได้ทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ไม่ครับผมว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนหรือจะเป็นจิตอาสา
ประชาชนธรรมดาทั่วไปที่มาช่วยผมว่าไม่มีใครเหนื่อยหรอกครับ
เพราะว่าผมว่าท่านจะเหนื่อยกว่าเราเยอะครับ
ผมก็รู้สึกว่าทุกคนไม่มีความว่าเหนื่อยนะครับ ใช่ครับ
นอกจากนี้นะคะบริเวณทางเท้าถนนราชดำเนินไปจนถึงโรงแรมรัตนโกศิลป์นะคะ
ก็ยังคงเห็นจิตอาสาค่ะทำหน้าที่นะคะรวบรวมเศษอาหาร
รวมถึงขยะนะคะเพื่อที่จะรักษาความสะอาดของพื้นที่บริเวณนั้นด้วยค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้เร่งระบายประชาชนนะคะ
ให้เข้าไปอย่างด้านในจุดคัดกรองค่ะรวมถึงได้เร่งระบายรถนะคะ
อยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลางเนื่องจากว่าจะมีการซ้อมริ้วขบวนบุคคลสำคัญ
ในงานพระราชพิธีที่กำลังจะมาถึงค่ะ
พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณพลอยสจีนั่นก็เป็นบรรยากาศในช่วงของจุดคัดกรอง